ดูอีกสวนหนึ่งแล้วกันจากเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นนากุ้งร้าง
ทีนี้เกษตรกรเนี่ยเขาก็พลิกฟื้นผืนแห่งนี้นะคะ
ทีเดียวค่ะ นี่เลยนี่เลย โอ้โห นี่นี่นี่นี่โอ้แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าลงทุนกับ
ปลาแล้วก็ไม่เห็นได้กำไร ก็เลยมาต่อด้วยการลงทุนกับกุ้ง ไม่ work อีกเพราะมันออกน้ำเต้าหมดเลย ค่ะ เออก็ไม่ work อีก เหมือนกั น อ้าวงั้นเราก็ลงปูต่อสิ ไม่เอาทั้งนั้นน่ะไม่เอาปลาไม่เอากุ้งน้ำเต้าแล้วปู
เลี้ยงหอยนางรมดีกว่านะคุณ
ดิฉันชอบ ดูเลยสภาพพื้นที่มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ครับ
ขนาดพื้นที่ตรงนี้นะประมาณสักสามไร่
มันเป็นบ่อดินทำธรรมชาตินี่แหละนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตะบนกระแดะอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
เกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมบอกว่าเริ่มทดลองเลี้ยงมาประมาณสองปี
จนวันนี้สามารถทยอยเก็บมาขายได้แล้วแล้วก็แปรรูปได้บ้างแล้วด้วยเหมือนกัน
แต่ถ้าพูดถึงการเลี้ยงหอยนังรมแล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงอยู่ในท้องทะเลถูกไหมคะ
เอ๊ะแล้วมันเลี้ยงในบ่อดินน้ำจืดแบบนี้ได้เหรอหรือยังไง

เนี่ยวิธีการเขาทำแบบนี้เลยค่ะ
เลี้ยงแบบลูกพวงแบบแขวนเป็นตะกร้าแล้วก็แบบติดกระเบื้อง
หลากหลายรูปแบบนะรวมแล้วเนี่ยสามหมื่นตัว

แต่ว่าที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เลี้ยงหอยนังรมเอเชียกาญจนดิตด้วยนะ

แบบนี้เลยมันก็เกาะอยู่ตามกระเบื้องบ้าง
ใหญ่นะสุราชหอยใหญ่เลยนะเนี่ย

ตามจังหวัดสุราชธานีที่มีคำขวัญดีแบบนี้เลย
ไปถามเจ้าของค่ะคุณกันตดาเพ็งเอียดเธอบอกว่า
ที่ผ่านมานี่นะเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมเนี่ยต้องต้องกลืนน้ำตาน้ำตานองหน้าเพราะว่าเกิดปัญหาภาวะน้ำท่วมน้ำจืดลงทะเล
หอยในทะเลก็ได้รับความเสียหายมูลค่ากว่าหมื่นล้านนะ

ต้องสู้กันต่อไปก็เลยปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงในบ่อดินนี่แหละ
บอกว่านี่แหละคือทางรอด บอกเลยนะว่าอัตราการรอดของหอยนั้นคือร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
จากที่มีการแบบเลี้ยงผิดผิดถูกมาในที่สุดตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จ
ใจแล้วอยู่ในบ่อเนี่ยมันควบคุมได้ไง ค่ะ

ทั้งปริมาณน้ำเค็มอะไรอย่างนี้เนาะ
ส่วนที่เลี้ยงในบ่อนี้นะคะเป็นสายพันธุ์ตะโกรกรามขาวหรือว่าหอยนังรมสุราชนั่นแหละ
ตอนนี้ก็เก็บขายกันไปสร้างรายได้ดี
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปเรียนรู้ได้นะ
ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหอยนางรมในบ่อดินเอเชีย
กาญจนดิตฟาร์มจังหวัดสุราธานีจ้า

ตัวอย่างนี้ ใหญ่เลยนะ